คือเจ้าของคลิปเจ้าของรถคันนี้เนี่ยบอกว่าก็ยังงงอยู่เหมือนกันว่ารถคันข้างหน้าทำแบบนี้ทำไม
ค่ะ นะฮะรถคันนี้ขับไปแล้วก็เจอรถเก๋งคันหนึ่งสีน้ำเงิน นะ อืม
อยู่ดีดีก็เบรกบ้างอะไรบ้างแถมยังถอยหลังมาอีกโอ้โหถอยหลังจนต้องถอยหนี

นี่นะครับ ท่านผู้ชมครับ คือถอยมาแล้วอันนี้เป็นเป็นช่วงปลายปลายแล้ว
ความจริงคลิปมันเยอะกว่านี้เยอะนะฮะยิ่งตอนถอยออกมาเนี่ยนะครับ
อยู่ดีดีเนี่ยโอ้โหถอยมาเนี่ยเนี่ยเขาก็เหมือนกับว่าเขาก็บอกว่า
เขาก็ไม่ได้ยืนยันว่าเขาไม่ได้ทำอะไรนะ เขาไม่ได้ไปปาด ค่ะ
ไม่ได้ไปแซงไม่ได้มีปัญหาอะไรกันเลยก็ขับตามมาดีดีเนี่ย
แต่อยู่ดีเบรกบ้างนะลักษณะ ปัดซ้ายปัดขวาบ้าง
เขาก็ขับของเขาไปนะครับ แล้วไปถึงจุดข้างหน้าตรงนู้นเนี่ย
เห็นไหมฮะมีพยายามเบียดซ้ายเบียดขวานี่เบรก อืม
แล้วเหมือนจะไปก็หยุดอีก อ่าเดี๋ยวต้องปล่อยคลิปต่อไปเรื่อย
เมื่อสักครู่นี้อ่าเนี่ยตรงนี้ปล่อยไปเรื่อยนะฮะ
เบรกแล้วก็หยุดอีกแล้วก็ขับไปอีก แล้วเดี๋ยวสักพักนึงเนี่ย ใช่ค่ะ
พอขับไปก็จะถอยมาอย่างนี้ ใช่ฮะจนต้องถอยหนีอะ แล้วถอยเร็ว ค่ะ
นี่เห็นไหมจนต้องถอยหนี ก่อนที่รถคันนี้จะ ขับออกไปแล้วก็หนีหายไปเลย
เกิดอะไรขึ้น เนี่ยเขาก็ยังงงอยู่นะครับ แม่เจ้าของรถคันนี้นะถ้า ถ้า
คุณเห็นคลิปคุณแล้วตอนนี้คงเห็นแล้วแหละเพราะว่าโลกโซเชียลนี่ก็แชร์ไปเยอะมาก
นะคุณก็ออกมาบอกได้ว่าเออมันเกิดอะไรขึ้นทำไมถึงเป็นแบบนี้นะครับ
รถคันนี้นะครับทุกผู้ชมครับ เจ้าของคลิปเนี่ยบอกว่าขับไปตาม
ถนนข้ามคลองสำโรงเลี้ยวซ้ายเข้าถนนเทพารักษ์
่งหน้าถนนบางพลีนะครับแล้วก็เจอตามภาพที่เห็นนะครับ
เป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเมื่อวานนี้หกธันวาคมประมาณสี่โมงเย็น
นะเจ้าของรถคันที่เป็นเจ้าของคลิปเนี่ยนะครับ
เป็นผู้หญิงนะฮะขับตามรถเก๋งสีน้ำเงินคันนี้นะครับ
เธอโพสต์คลิปแล้วก็เล่าเรื่องราวในเฟซบุ๊กส่วนตัวบอกว่า
ขับรถไปทำงานคนเดียวนะโชคดีมากที่ไม่ได้พาลูกไปด้วย
ปกติจะมีลูกไปด้วยค่ะแล้วก็เจอรถเก๋งสีน้ำเงินที่หน้าห้าง
อยากรู้เหตุผลเหมือนกันว่ารถเก๋งสีน้ำเงินคันนี้ทำแบบนี้ทำไม
ใส่เกียร์อาแบบนี้ทำไม คาดว่าตั้งใจถอยหลังมาอย่างเร็วคล้าย
ตั้งใจจะชน หน้ารถของเธอหรือยังไรคือแบบแทบจะชนอยู่แล้วด้วยซ้ำ
ค่ะมีอยู่จังหวะหนึ่งนะครับเราก็สอบถามไปยังเจ้าของคลิปเนี่ยนะฮะ
ตอนหกโมงเย็นเหตุการณ์เกิดขึ้นสี่โมงเย็นนะครับก็เลยเอาคลิปมาลงเอาไว้
หนึ่งก็คืออยากให้คนขับรถเก่งสีน้ำเงินคันหน้าของเธอเนี่ย
ออกมาชี้แจงหน่อย ออกมาบอกหน่อยว่า เออมันเกิดอะไรขึ้น
ทำแบบนี้ทำไมเพราะเธอยืนยันว่าเธอไม่ได้ไปขับปาด
ไม่ได้ไปก่อกวนอะไรคันนี้ทั้งสิ้น สองก็คือเตือนภัยว่าบนถนนเนี่ย ค่ะ
จะไปเจออะไรเนี่ยเราก็ไม่รู้นะฮะก็ต้องเตรียมพร้อม
เตรียมจิตเตรียมใจเอาไว้ตลอดเวลาด้วย อืม นี่อยู่ดีถอยมานี่เห็นไหมเนี่ย
ถอยแบบเร็วอะค่ะ เห็นไหม โอ้โห อ้าว
เจ้าของรถคันนี้ดูคลิปอยู่นะฮะจะได้ออกมาชี้แจงนะครับ